คุณผู้ชมครับประเด็นทางการเมืองวันนี้ที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เพราะว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์จากหลายภาคส่วนโดยเฉพาะฝากฝั่งการเมือง
หลังจากที่สปทสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
นำโดยนายเสรีสุวรรณภานนท์ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการ
ขับเคลื่อนปฏิรูปการเมืองของสปท.
เตรียมที่จะส่งรายงานในการที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง
และการสร้างความปองดองให้กับปยปแล้ว
แต่ข้อเสนอต่างทั้งให้อภัยทั้งพักโทษ
คดีที่มีแรงจูงใจทางการเมืองทั้งให้โอกาส
โดยบอกว่าไม่ได้เสนอนิรโทษกรรมนะ
แต่คำเหล่านี้แหละ ถูกโยงเข้าไปว่า
มันก็นิรโทษกรรมหรือเปล่า นะฮะดังนั้นฟังทางด้านนปชกันก่อน
นปชก็จะไปร่วมประชุมโต๊ะกลมปยปเหมือนกัน

นายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอก
วันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ตัวแทนนปชสิบคนก็นำโดยใคร
ก็นำโดยนายจตุพรพรมพันธ์แหละหมอเหวงโตจีราการหรือไม่ก็นางธิดาถาวรเศรษฐ์
แล้วก็อีกหลายคนไปแสงความคิดเห็นปรองดองกับคณะอนุกรรมการรับฟังความคิดเห็น

เอกสารรูปเล่มไป สิบหก หน้า เอกสารย่อยอีก ห้า หน้าที่ตอบคำถาม สิบ ประเด็น
แล้วก็ประเด็นอื่นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องนำเสนออย่างครบถ้วน
แล้วก็จะตอบคำถามของปัญหาอย่างตรงไปตรงมา
โดยงดเว้นเรื่องนิรโทษกรรมพร้อมแต่งเพลงชื่อดั่งทาราบรินมอบให้ด้วย
เดี๋ยวคงได้ฟังนะหรือใครอยากไปฟังในเฟสของนปชก็น่าจะมีให้ฟังแล้วนะครับ
ทางด้านของปกปปศ ก็เดินตามกันไปในการที่จะเข้าไปประชุมโต๊ะกลมนะฮะ สิบเจ็ด มีนาคมนี้